จับสลากนะครับแบ่งสายฟุตบอลโลกรอบคันเลือกโซนเอเชียรอบที่สอง
เราจะอยู่กับใครก็จะได้รู้แล้วแต่ว่าโค้ชเนี่ยไม่รู้ว่าจะมาหลังจากนี้หรือเปล่า
หรือจะมาก่อนจับสลากให้เราได้ใจชื้นกัน
เรื่องสนามเป็นอีกหนึ่งประเด็นนะครับต้องหาคำตอบกันต่อ
ว่าจะใช้สนามไหนในการแข่งขันในบ้านนะครับ

ก็หลังจากสนามเนี่ยมีการสอบถามกันไปนะครับ
เล็งเอาไว้ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ย
เล็งที่สนามตินสุรานนท์จอดสงขลาเป็นเป้าหมายแรกเลยนะ
ที่จะใช้ในเกมเกมย่าวันที่ห้ากันยาเนี่ย
แล้วก็อีกหนึ่งเป้าหมายคือถ้าไปไม่ได้นะครับ

ซึ่ง ราชมังอย่างที่ทราบกันบางคนอาจจะไม่รู้
นะครับแล้วก็สนามสุบเนี่ย
ทางกรมภาระเขาคืนพื้นที่ให้กับจุฬาไปแล้ว

รองเลขาธิการนะครับของสมาคม
แล้วก็โฆษกของสมาคมก็บอกว่าเดี๋ยวรอก่อนสิบเจ็ดกรกฎาคมนี้
รู้ก่อนว่าต้องอยู่สายไหนเพราะว่าจะได้วางโปรแกรมเรื่องการเดินทาง
ถ้าสมมุติว่านัดสองต้องเราเดินทางไปเยือนถ้าต้องไปเยือนไกลเนี่ย
มันต้องใช้สนามบินอนาชาติซึ่งก็อาจจะเตะกรุงเทพ
อันนี้คือมุมมองผมวิเคราะห์นะเพราะว่าถ้าคุณจะเตะสงขลาเนี่ย
สมมุติต่อไปคุณต้องไปเยือนที่แบบไกลมากเนี่ย
สนามบินอนาชาติอาจใช้งานไม่ได้ตรงนั้น
ต้องมีการเปลี่ยนเคลียร์น่านฟ้ากันไหมถ้าเกิดต้องการเตะที่สงขลา
อันนี้ก็หาคำตอบกันต่อไปนะครับ
ส่วนเกมที่สองที่บอกว่าออกไปเยือนเนี่ยเขาบอกว่าต้องวางแผนให้รอบครอบ
เอาแต่ก็ยังไม่ได้แต่งตั้งอย่างเป็นทางการไงทีนี้ทั้งนั้นมันก็ต้องรอก่อน
เอาเรื่องของการจับสลากแบ่งสายฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือก
ทีมชาติไทยอยู่ในโถที่สามนะครับคุณผู้ชมครับจะมีโปรแกรมช่วงแรกก็คือวันที่ห้ากันยายนเล่นในบ้าน
เจอกับทีมในโถที่สองและวันที่สิบกันยายนออกไปเยือนทีมในโถที่ห้า
แล้วก็เรื่องของกุญสือคนใหม่ทีมฟุตบอลทีมชาติไทย
ก็มีรายงานมาล่าสุดนะครับว่า
ในช่วงของต้นสัปดาห์ที่จะถึงเนี่ย
ก็มีโอกาสเหมือนกันที่จะเซ็นสัญญากันอย่างเป็นทางการ
เดี๋ยวรอดูความชัดเจนในอาทิตย์หน้า
ผมว่าน่าจะมีความชัดเจนมากขึ้นกว่านี้

ก็ใกล้ที่จะเผยโฉมออกมาแล้วว่า

ไม่รอคำตอบนะครับก็เลยกลายเป็นที่มาว่าเออข่าวมันคงจะคืบหน้ามากยิ่งขึ้นในสัปดาห์หน้านะครับ